ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะคะ
ที่บุรีรำมีคนงานปลูกป่า
เขาบอกว่าปวดท้องจะต้องเข้าไปถ่ายหนัก
ขอเข้าไปถ่ายหนักในป่าในพื้นที่ป่าดงใหญ่
แล้วปรากฏว่าหลงป่าเขาหากันอยู่เป็นสิบกว่าชั่วโมง
สุดท้ายแล้วเจอเจอห่างจากจุดที่เขาอยู่ตั้งแต่ต้น
แล้วก็มีคนงานอยู่กันเต็มเลยเนี่ยนะแค่ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรเหรอ ห้าสิบเมตรแต่คนที่หาย
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าโอ้โหเดินวนอยู่ในป่า
หาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเดินอยู่นานมาก
เขาบอกแบบนี้ ห้าสิบเมตรมันใกล้มาก
มันใกล้มากจริงจริงค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ
กู้ภัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้และชาวบ้านสามสิบกว่าคนนะคะ
ช่วยกันออกตามหานายรักษัก
สมดวงศรีอายุสามสิบหกปี
เป็นคนงานปลูกป่านะคะเขาบอกเขาปวดท้อง
ขอเข้าไปถ่ายหนักหน่อยในป่าดงใหญ่
แล้วหลงป่าเลยในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรำ
ค้นหากันตั้งแต่บ่ายยันสามทุ่มค่ะ
เคาะเหล็กตะโกนเรียก

ผ่านไปสิบชั่วโมงกว่า นายรักษักก็เดินมา
ห่างจากจุดพักคนงานที่คนอยู่กันเต็มเลย

แต่สภาพนี่คืออิดโรยมากนะคะคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหเดินหาทางออกอยู่นานเลย

นายรักษาคนหลงป่าค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาก็รับจ้างปลูกป่าให้กับหน่วยอนุรักษ์
ป่าโนนดินแดงมีคนงานที่ไปทำงานด้วยกัน
ประมาณสิบห้าคนในเขตป่า
ระหอกยาวบ้านคลิงหินอำเภอโนนดินแดง
จังหวัดบุรีรำหลังจากพัก
กินข้าวเที่ยงกันเสร็จปวดท้องอยากจะถ่ายหนัก
ก็ชวนเพื่อนอีกคนบอกว่า
เดี๋ยวเราไปปลดทุกข์กันดีกว่าก็เดินห่างออกไป
จากจุดที่เขาทำงานกันอยู่ประมาณห้าสิบเมตร
แต่ตัวเองกับเพื่อนก็แยกกันถ่าย
ไม่ไกลกันก็แหวกเถาวันไป
พอเจอที่รับตาได้จุดเหมาะเจาะ
ตัวนายรักษักบอกว่าจุดที่เขาถ่ายหนักอะ
เป็นจุดที่มีจอมปลวกพอดี
เพื่อนที่เข้าไปปลดทุกข์ด้วยกันเนี่ยนะ
ก็ตะโกนมาบอกว่าเสร็จแล้วกลับกันเถอะ
แต่นายรักษักตะโกนบอกเพื่อนว่ากลับไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
แต่ระหว่างที่นั่งปลดทุกข์อยู่ค่ะ
นายรักษักบอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาบังตา

จำทางกลับไม่ได้
ก็พยายามเดินหาทางออกพยายามจะเดินไป
ให้ถึงจุดที่เขารวมตัวกันทำงานกันอยู่
จำทางไม่ได้ค่ะมองอะไรแบบเบลอไปหมด
ก็พยายามหักกิ่งไม้เป็นสัญลักษณ์เอาไว้

นายรักษักบอกว่ารู้สึกว่าเดินไกลมาก
เดินไปเดินมาอ้าวกลับมาจุดเดิม
เดินไปเดินมาอ้าววนมาจุดเดิม

พักไปสักพักนึงได้ยินเสียงดนตรี
เสียงดังขึ้นกลางป่านะคะ
เป็นดนตรีบันเลงเพลงไทยเก่าอะค่ะ
เสียงดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะ
นายรักษักบอกว่าเลยตัดสินใจ
ตั้งสตินั่งสมาธิ
กำดินขึ้นมากลางป่ายกขึ้นกลางศีรษะ
แล้วอธิษฐานเลยขอให้แม่ธรณี
ช่วยเหลือให้ออกจากป่าให้ได้อย่างปลอดภัย
ไปนั่งถ่าย พอจะลุกขึ้นมาก็มืดไปหมดแล้ว มืดยังไงจากสว่างสว่าง ก็มืดเหมือนมีอะไรบังตาไว้นะครับ แล้วอยู่ยังไงตั้งหลายชั่วโมง เรือผมก็เดินวนไปหาทางออก พอดีเลยก็ไม่เห็นแสงสว่างก็เลยออกได้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายสมชายปุ้งสะเกด
อายุยี่สิบสามปีเป็นเพื่อนร่วมงานของนายรักษักนะคะ

ทำไมถึงหากันไม่เจอทั้งที่อยู่ใกล้กันมาก
ปูพรมค้นหากันหลายรอบมาก
แต่ที่สังเกตป่าบริเวณที่นายรักษักไปปลดทุกข์เนี่ยค่ะ
จะมีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ห้าจุดนะคะ
แล้วก็มีต้นตะเคียนขนาดใหญ่อยู่หนึ่งต้น
ซึ่งชาวบ้านที่ไปช่วยหา
บอกว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขา
ที่มาบังตาให้นายรักษักเนี่ยเข้าไปปลดทุกข์
แล้วหาทางออกไม่เจอเพราะเหมือนกับว่า
ปลดทุกข์ผิดที่ผิดทางค่ะ
ถ้าเดินไปคนเดียวเนี่ยแบบเดินไปคนเดียวลมพัดมานี่ขนนี่ลุกนะครับ ด้านนายถนอมธรรมรักษ์อายุห้าสิบสองปี
ชาวบ้านคลองหินตำบลลำนางรอง
ซึ่งก็เคยเข้าไปหาของป่าในป่าดงใหญ่ก็ให้ข้อมูลนะคะ
ว่าตัวเขาเองก็เคยเจออาถรรพ์ป่าดงใหญ่อยู่หลายครั้ง
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะเคยเจอผู้หญิงคนนึง
ใส่ชุดแบบชุดโบราณเลยนะคะ
อยู่ใกล้ใกล้กับจอมปลวกใหญ่และต้นตะเคียนใหญ่
ซึ่งก็เป็นจุดที่นายรักษักหลงป่าค่ะ
นี่คือจอมปลวกนะคะอืมตัวนายถนอมบอกว่า
ตัวเองอะยกมือไหว้บอกกล่าวเพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่า

มีหลักหินศิลาแรงเก่าแก่มีบ่อน้ำสามบ่อ
แล้วก็เนี่ยมีจอมปลวกมีต้นไม้ใหญ่
เชื่อว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นของโบราณ
ตั้งแต่สมัยเก่าแก่แต่ยังอยู่กลางป่าแห่งนี้ค่ะ
แต่บางคนบอกว่าไอ้หลอนมันไม่ใช่ บางคนก็สติดีก็มี
เขาเห็นเหมือนกันมันก็นอนอยู่ก็เห็นนอนไปอย่างนี้ก็เห็นในพวก
ใส่ชุดทงชุดไทยสมัยนู้นนะนะมันจะเป็น หลุมศพนะ
เป็น หลุมหลุมเลยนะเป็นหลายหลุม ตรงนั้นอะแต่ไปพูดมั่วไม่ได้
บอกเลยตรงนั้นอะ ส่วนคุณแม่ของคนที่หลงป่านะคะนางแมว
สมดวงศรีอายุหกสิบปีก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าลูกชายหลงป่าตกใจมาก
เป็นห่วงมากได้แต่นั่งภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ
ไม่ให้ได้รับอันตรายแล้วก็ให้ออกจากป่ามาให้ได้ให้เร็วที่สุด
ก็ตามความเชื่อของชาวอีสานค่ะตะโกนเรียกลูกชายผ่านหม้อนึ่งข้าวเหนียว
แต่ตอนนั้นหม้อนึ่งข้าวเหนียวแช่ผักไว้ก็เลยใช้หม้อหุงต้มแทน
ก็บนบานเจ้าที่เจ้าทางนะคะถ้าลูกชายออกจากป่ามาได้อย่างปลอดภัย
จะนำหัวหมูนำไก่นำปลาไปเส้นไหว้ปรากฏว่าลูกชายก็ออกจากป่ามาได้อย่างปลอดภัยจริงๆ
นี่นะคะตามความเชื่อสุดท้ายเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าลูกออกมาอย่างปลอดภัยแล้ว

ไปไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาตามที่บนเอาไว้นะคะ
โอ้โห ห้าสิบเมตรเองนะ ใช่ค่ะห้าสิบเมตรจริงมันใกล้จริง ครับ อ่าส่วน